เป็นเรื่องของสัตว์นะคะผ่านไปแว๊บสิบห้าปีเท่านั้นเองนะคะ
แพนด้าน้อยหลินหุ้ย เร็วจังเลย

กี่ปีแล้วนะ สิบห้า ปีแล้ว
ไม่เราเพิ่งเหอลินหุ้ยเมื่อคราวก่อน
ใช่นะคะเพิ่งที่จะทำความรู้จักกับเจ้าหมีตัวอวบอ้วน
ใต้ตาดำแบบนี้แต่ว่าผ่านไปสิบห้าปีแล้วจริงนะคะ
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะก็มีการจัดเค้กน้ำแข็ง
เป็นการแช่ผลไม้แล้วก็มีน้ำหวานสีสันสดใส
ฉลองวันเกิดให้ลินหุ้ยนะคะ
ไปดูภาพ Happy Birthday กันหน่อยค่ะ
祝你生日快乐，祝你身体健康，祝你万事如意，祝你发财，新年好。 ไปเถอะแม่
แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว

เพิ่งจะเหอะกันอยู่แว๊บนี่เอง

จาลินหุ้ยผู้น่ารักนะคะ
หลังจากที่น่าจะมีหลายล้านคนแล้วแหละนะ
มีโอกาสได้ไปเจอเขานะคะที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะวัน
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าลินหุ้ยนะคะ

ก็มีนายวุฒิชัยม่วงมัน

พร้อมเจ้าหน้าที่และแฟนคลับที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น

ปีนี้พี่เลี้ยงจัดเค้กน้ำแข็ง แช่ ผล ไม้ของโปรด สวยด้วย เค้กสวย
แล้วก็ก้อนน้ำแข็งสีสันสวยงาม
ให้กับลินหุ้ยและแพนด้าช่วงช่วง

ก่อนที่จะเปิดประตูคอกกักมายังส่วนจัดแสดง
แต่ลินหุ้ยออกอาการมีลีลาเล็กน้อยนะ
เดินวนไปวนมาแถวปากประตูเหมือนจะไม่อยากออกมานะคะ
แต่ว่าสุดท้ายบรรดาแฟนคลับก็ได้ร่วม
หลังจากโชว์ตัวสักพักก็เดินลงไปที่ก้อนเค้กน้ำแข็ง
ซึ่งทางสวนสัตว์ได้จัดไว้ผสมกับผลไม้ที่ชื่นชอบค่ะ

องุ่นก็ชอบแอปเปิ้ลก็ชอบนะคะ แครอทก็ชอบ ครับ

โดยหลินหุ้ยเลือกก้อนเค้กน้ำแข็งที่มีลูกองุ่น
นั่งกินอย่างมีความสุขนะคะเป็นก้อนแรก
แล้วก็ถือเป็นอาหารโปรดในวันเกิดครบรอบของเขาด้วย
โอ้โหนะฮะก็ต้องร้องเพลงนะฮะ

นะแล้วก็ยังจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ
สำหรับลินหุ้ยนะคะ ได้เรียนภาษาจีนกันด้วยนะฮะ